คุณผู้ชมคะดูเรื่องเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นหน่อยค่ะ
คือเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่ต้นเดือนแล้วแหละ
ล่าสุดเนี่ยตำรวจก็สามารถจับกลุ่มตัวได้
เดี๋ยวดูกันหน่อยนะคะว่าเหตุผลที่เขาทำไปเนี่ยเพราะอะไรค่ะ
เร็วเร็วเร็ว

หยิบตังค์ออกมา เร็ว

โอ้โหดู

ถือมีดอยู่ขนาดนั้นน่ะใช่ค่ะ มีดยาวด้วยอะเนี่ย

พังงะถอยอย่างนี้เลยตกใจคุณผู้ชม

เขาก่อเหตุตอนดูเวลาในกล้องวงจรปิดใช่

พนักงานร้านสะดวกซื้อก็ตกใจแหละ
เพราะว่าเดินเข้ามาก็มาพร้อมกับมีด
แล้วก็จี้เหมือนกับจะเอาตังค์อะ

ผู้ก่อเหตุเนี่ยคุณผู้ชมใส่เสื้อแบบมีฮูดสีเทาๆแบบนี้นะคะ
อยู่ที่ลาดหลุมแก้วของปทุม แล้วเอามีดเนี่ยบังคับพนักงานเปิดลิ้นชักเก็บตังค์
แล้วพนักงานทำอะไรไม่ถูกสุดท้ายก็ต้องเอาตังค์ให้กับคนร้ายน่ะ
ยื่นไปแล้ว สี่พัน บาท หลังจากนั้นคนร้ายได้ตังค์ปั๊บออกนอกสาขา
แล้วก็หนีไปเลยตำรวจนะนะตามแกะรอยโอ้โหมุมนี้นี่เอามีดมัน ยื่น
มาแบบนี้น่ากลัวจริงค่ะ ทีนี้ตำรวจรู้ตัวแล้วแหละว่าคนร้าย โอ้โห
เนี่ยคือนายวสันอยู่เย็นพอรู้แบบนี้น่าจะอยู่ไม่เย็นอีกต่อ
ไปเจ้าหน้าที่ก็ตามไปรวบตัวได้ค่ะนายวสันต์คนนี้เขาชื่อเล่นชื่อ
จรซึ่งไปจับตัวได้ตอนที่ในจรเนี่ยกำลังขับรถกลับจากส่งของ
จอดหน้าบ้านเลย พอไปถึงนี่เปิดประตูรถมาปั๊บอืม
ตำรวจดักรออยู่แล้วก็แจ้งข้อหาชิงทรัพย์ลักทรัพย์โดยใช้อาวุธนะคะ
แล้วก็คุมตัวในจรเนี่ยไปสอบสวนขยายผล นำตัวมาทำแผนด้วย
ใช้บริเวณโรงพักนั่นแหละเพราะว่าอะไรอะตัวนายจรเองอะ
เขาไม่ยอมไปในจุดที่เกิดเหตุคือไม่ยอมไปเซเว่น ที่ไปก่อเหตุเนี่ย ครับ
ทีนี้ สาเหตุทำทำไมอะจรจรบอกว่าก็มีหนี้สินเยอะ
นี่ต้องดูแลครอบครัวในครอบครัวเนี่ยมีสี่ชีวิตที่ต้องดูแล
หมุนเงินไม่ทัน ได้ตังค์มาไม่พอกับรายจ่าย
แม้ว่าจะทำงานขับรถส่งของเดือนนึงเนี่ยได้หลายหมื่นนะ
คุณผู้ชมไม่พอ มันต้องมีเหตุแล้วล่ะ
น้ำมันมันแพงพี่เบิร์ต อ๋อ มันก็เขาแพงทุกบ้าน
ไม่มี บ้านไหนเติมน้ำมันถูก ก็นี่ไง นี่ไงหักค่าน้ำมันแล้วน้ำมันมันแพง
เหลือตังค์ไม่เยอะแล้วเอ๊ะจะทำยังไงดี
คิดไม่ตกว่าจะตัดสินใจก่อเหตุดีหรือเปล่า
แต่ท้ายที่สุดก็ทำค่ะคิดผิดทำลงไปแบบนี้
แล้วมีการบอกด้วยนะคนอื่นอย่าทำแบบผมนะ
ถ้าทำแบบผมอะเดี๋ยวจะเดือดร้อนนี่คิดได้บางทีก็สายไปซะแล้ว
แล้วบอกว่าต้องดูแลสี่ชีวิต ใช่
ตอนนี้ก็ดูแลไม่ได้แล้ว โดนคดีไปนะฮะใช่ ไง